สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
สภาพอากาศต้อนรับปีวัวทองนะคะมีความหนาวเย็น
แผลลงมาตั้งแต่ภาคเหนือจนถึงกลางประเทศนะคะ
แต่สภาพอากาศที่ภาคใต้แตกต่าง
อย่างสิ้นเชิงค่ะคุณผู้ชม เนื่องจากมีฝนตกหนักตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ไล่จนไปนะคะจนถึงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ทำให้เกิดมีโอกาสเสี่ยงนะคะจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสัปดาห์หน้าค่ะ
นอกจากนี้นะคะจะมีโอกาสที่อากาศที่เย็นจะหายไปแล้วก็มีความอุ่นเข้ามาแทนที่หลังจากนี้
ทำให้มรสุมที่ภาคใต้ค่อยลดลงแล้วก็เบาลงไปค่ะ
คุณผู้ชมคะเราเคยได้ยินมาตลอดนะคะเกี่ยวกับธารน้ำแข็งที่ละลายนะคะ
ทำให้ระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นแต่อีกปัญหาหนึ่งค่ะคือการแตกตัวของธารน้ำแข็งแบบนี้
น้ำแข็งใหญ่เนี่ยลอยไปตามเกาะต่างนะคะทำให้ระบบนเวศเนี่ยเสียหาย
ในขณะที่ชีวิตใต้น้ำเนี่ยต้องรีบปรับตัวให้เข้ากับสภาพนะคะ
ภูมิอากาศแล้วก็อุณหภูมิของน้ำที่เริ่มเปลี่ยนไปด้วยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ